พาคุณผู้ชมไปที่จังหวัดมุกดาหารกันก่อนเลยค่ะ
โรงเรียนร่มกล้าวบ้านหนองแคนจังหวัดมุกดาหาร
ถือเป็นโรงเรียนร่มกล้าวแห่งแรกนะคะ
ในหลวงรัชกาลที่เก้าพระราชทานพระราชทรัพย์ส่วนพระองค์
ก่อสร้างขึ้นเพื่อเป็นแนวทางในการป้องกัน
ไม่ให้ประชาชนถูกครอบงำจากกลุ่มคอมมิวนิสต์
ติดตามได้จากรายงาน เจ็ดสิบเจ็ด ตามรอยพระบาทค่ะ
อาคารเรียนหลังใหม่ของโรงเรียนร่มเกล้าบ้านหนองแคนอำเภอดงหลวงจังหวัดมุกดาหาร

ยังคงใช้ป้ายชื่อและตราสัญลักษณ์ในหลวงรัชกาลที่ เก้า
เมื่อครั้งพระองค์เสด็จพระราชดำเนินไปทรงเปิดโรงเรียน
และพระราชทานชื่อว่าโรงเรียนร่มเกล้า

เมื่อวันที่ สามสิบ ตุลาคม ปี สองพันห้าร้อย

ผู้ก่อการร้ายคอมมิวนิสต์พยายามเข้าไปมีอิทธิพล
พระองค์ทรงเห็นว่าความยากไร้ทางวัตถุและขาดการศึกษาเป็นตัวการสำคัญ
ที่จะนำประชาชนไปสู่การถูกครอบงำของคอมมิวนิสต์
พระราชทานพระราชทรัพย์ส่วนพระองค์เป็นเงิน เก้าหมื่น กว่าบาท
ให้ก่อสร้างอาคารเรียนถาวรขนาด ห้า ห้องเรียนขึ้น
ทางฝ่ายทหารก็หลายหลายหลายคนหลายฝ่ายก็ไม่อยากให้ท่านเสด็จมา

เพราะว่า มีการปะทะกันอยู่ที่บ้านเปียดระหว่างทหารกับ พรรคกับคอมมิวนิสต์
แต่ว่าในหลวงท่านก็บอกว่า ท่าน ไม่ได้เป็น ศัตรูกับพรรคคอมมิวนิสต์
แต่ว่าเป็นศัตรูกับความยากจน
จะทำยังไงให้พระสงฆ์นิกรราษฎรของพระองค์ท่านนี่ อยู่ดีกินดี

ที่ไม่หวังดีมาทำลาย พระองค์ถามบอกว่าอยากได้อะไร อ่าแล้วตอนนี้ พี่น้อง
ทำอะไรทำทำไร่ทำนาใช่ไหมก็ตอบว่าทำแล้วใช้น้ำจากไหน
ใช้น้ำฝนใช่ไหมใช้น้ำฝน แล้วอยากได้อ่างเก็บน้ำชลประทานไหม
พระองค์ถามอย่างนี้ ทีนี้ชาวบ้านแม้กระทั่งตัวผมเองก็
ก็ไม่รู้ว่าคำว่าอ่างเก็บน้ำคืออะไร ไม่เคยรู้จักคำว่าอ่างเก็บน้ำ
เพราะไม่เคยเห็นนะ ก็เลยไม่รู้จักคำว่าอ่างเก็บน้ำ
พระองค์ก็เลยถามต่อบอกว่าฝายใหญ่น่ะรู้ไหมรู้ไหมฝายใหญ่อะ
นี่คือพระองค์ พระองค์คงอ่านแล้วว่าชาวบ้านตอบไม่ได้
คือชาวบ้านไม่รู้พระองค์ก็เลย บรรยายต่อให้ชาวบ้านเขาตอบได้
สุดท้ายผมก็ตอบได้ว่ารู้นั่นแหละอยากได้ฝ่ายไหมเขาก็อยากได้
อ่างเก็บน้ำห้วยหินลับและอ่างเก็บน้ำห้วยไร่
โครงการในพระราชดำริในหลวงรัชกาลที่ เก้า จึงเกิดขึ้น
แม้พื้นที่ตรงนี้จะเป็นฐานที่มั่นของผู้ก่อการร้ายคอมมิวนิสต์ก็ตาม
แต่พระองค์ยังเสด็จพระราชดำเนินไปสำรวจพื้นที่ก่อสร้างอ่างเก็บน้ำ
ในวันที่ ยี่สิบสอง พฤศจิกายน ปี สองพัน
และเสด็จพระราชดำเนินไปทรงประกอบพิธีเปิดอ่างเก็บน้ำ
วันที่ ยี่สิบสี่ พฤศจิกายน ปี สองพันห้า
นอกจากจะก่อประโยชน์อนันต์แก่พื้นที่แล้ว
ยังสร้างขวัญกำลังใจให้ประชาชนเป็นอย่างมาก

ไม่คิดหรอกว่า สร้างไปทำไม

เพราะว่าตอนนั้นการทำไร่ทำนาเกษตรก็

แต่พอมาถึงปัจจุบันนี้วันนี้เวลานี้โอ้โห
นึกถึงย้อนหลังประมาณสี่สิบกว่าปี
พระองค์เป็นพระองค์ที่ ล้ำเลิศจริงๆ
คือพระองค์มองทะลุข้างหน้าว่าห้าปีสิบปียี่สิบปีประชาชนจะเป็นยังไง
ก็มีอยู่มีกินสามารถลืมตาอ้าปากได้

ไปชุบเลี้ยงพื้นที่การเกษตรในตำบลหนองแคน
ให้ประสบกรณิกรสามารถทำมาหากิน
สร้างรากฐานชีวิตมั่นคง

ทรงมีต่อราศดรชาวมุกดาหาร
อบรม ให้นักเรียนได้เข้าใจหลักเศรษฐกิจพอเพียง
ขององค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว

เพื่อที่จะนำหลักการแนวคิด ทฤษฎี
เพื่อนำไป ใช้ในการดำรงชีพเมื่อเติบโตขึ้น
เป็นการปลูกฝัง ให้เด็กรู้ว่า
เราจะมีชีวิตอยู่ในบ้านเมือง
ที่กำลังแข่งขันกันในเรื่องเศรษฐกิจ นะครับ
เราต้องอยู่อย่างเศรษฐกิจพอเพียง

ให้เด็กได้รู้เมื่อเติบโตขึ้นแล้ว
จะนำเหล่านี้หลักเศรษฐกิจเหล่านี้ไปใช้ในการดำรงชีวิต
เพื่อให้เป็นผู้ที่อยู่ดีกินดีมีสุขในอนาคตต่อไปนะครับ
ขอขอบคุณสมาคมองค์การบริหารส่วนจังหวัดแห่งประเทศไทย